ถึงกีฬาไทยกันบ้างเพราะว่าเราจะมีโทรเมนต์ก่อน
แชมป์เอเชียเนี่ยเตรียมความพร้อมไปแข่งที่หาดใหญ่
จังหวัดสงขลาภาพที่เห็นเนี่ยนะครับทีมงานเราไปเก็บมาให้นะครับ
ก็ไปที่ศูนย์สปอร์ตเทคโปรนะครับซึ่ง เขาก็มีอุปกรณ์แล้วก็มีเทคนิค
ในเชิงวิสาการกีฬาที่เป็นหลักสูตรนักกีฬาระดับโลกเลยนะครับ
สตีเฟนเคอรี่นักบาสเก็ตบอลก็ใช้คริสเตโนโรนาโดก็ใช้เหมือนกัน
อย่างดาราที่ไปที่เนี่ยคุณณเดชนคุกิมิยาก็ไปใช้บริการประจำนะครับ
รวมถึงนักฟุตบอลอย่างเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสของการท่าเรือ
ชาริวชะปุยก็เคยไป เห็นสถานที่แล้วมีเพจของโมอาลี
ที่เขาจะไปทำกิจกรรมร่วมกับนักฟุตซอลนักฟุตบอลสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับก็
มีการเทสร่างกายนะครับโดยแบ่งทีมเป็นสามชุดประตูชุด
แล้วก็ชุดหลักชุดหนึ่งแล้วก็มีชุดสองอีกชุดหนึ่งนะครับก็มาเก็บตัวกันเนี่ย
ช่วง สิบโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นกันสุภวุฒินะกฤษดาเจษดา
ก็ได้ฝึกซ้อมอะไรใหม่นะครับซึ่งอันนี้ต้องชื่นชมทีมงานของปูปิส
คือไม่ได้รู้จักที่นี่เป็นการส่วนตัวแต่ว่าเหมือนกับหาข้อมูล
แล้วก็ได้มีโอกาสพานักกีฬาไปเทสครับ มีเสียงของสุภวุฒิเถื่อนกลางด้วยนะครับ
ก่อนจะนำทีมชาติไทยเข้าร่วมทวนาเมนต์นี้นะครับ
ในการแข่งขันในโทรเมนต์ที่หาดใหญ่ครับเป้าหมายของพวกเราก็คือ
เราก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดครับแล้วก็มันเป็นการเตรียมทีมที่ดีครับ
เพราะว่าในการแข่งขันครั้งนี้ครับเป็นทีมจากอารับทั้งนั้นเลยครับที่ที่มาที่ทางไทยเชิญมาครับ
เพราะว่าทีมจากอารับก็เป็นทีมที่พัฒนามากขึ้นแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะเจอปัญหากับทีมเหล่านี้ครับ
แล้วครั้งนี้ครับเราได้เจอกับทีมจากอารับเราก็จะทำเต็มที่แล้วก็พัฒนาทีมอย่างดี
แล้วก็ แก้จุดข้อบกพร่องของเราให้ดีครับผม ฟุตซอลรายการ ซัด International Futsal Championship ที่หาดใหญ่นะครับมี หก ชาติเข้าร่วม ไทยอยู่ในสาย A ร่วมกับเติร์กเมนิสถานและมาเลเซียนะครับ นัดแรกของทีมชาติไทยจะเจอกับมาเลเซียวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา หนึ่งทุ่มตรง แข่งกันที่ Central Festival หาดใหญ่ครับ ก็เตะถึงวันที่แปดนะครับใครที่ว่างก็ติดตามทีมชาติไทยกัน